รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ราคาเสื้อสีดำนะคะที่ห้างค้าปลีกค่ะครับ
พบว่าก็ยังเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดค่ะ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ห้างค้าปลีกเพื่อตรวจสอบราคาเสื้อดำที่วางจำหน่าย
โดยพบว่าเสื้อสีดำและเสื้อสีขาวมีเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนไม่ขาดแคลน
มีราคาขายตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับแบบและเนื้อผ้า โดยไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใด
นอกจากนี้ทางห้างค้าปลีกยังได้นำริบบิ้นสีดำมาแจกฟรี พร้อมแนะนำประชาชนให้แต่งชุดสีเทาหรือสีขาวแล้วติดริบบิ้นสีดำแทนได้
ประชาชนไม่จำเป็นต้องซื้อทีละมากๆ เพราะจะมีของทยอยออกมาเรื่อยๆ โดยได้หารือกับผู้ผลิตแล้วให้เร่งผลิตนำสินค้าออกสู่ตลาด
และในวันศุกร์ที่จะถึงนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้ร่วมกิจกรรมเทใจถวายอาลัยแด่พระเจ้าอยู่หัว
โดยจะนำเสื้อดำคุณภาพดีมาขายในราคาพิเศษที่ต่ำกว่าท้องตลาด
พร้อมกันในห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกทั่วประเทศค่ะ